ดูต่อกันที่พี่แอนทองประสมกันหน่อยดีกว่านะคะ
หลายคนก็ลุ้นกันอยู่เห็นบอกจะมีข่าวดีเร็วนี้
แล้วงานในวงการเนี่ยคงจะไม่ได้รับงานแสดงแล้วหรือเปล่า
เพราะว่าหันไปตัวเองไปเป็นผู้กำกับไปเป็นผู้จัดกันแล้วนะคะ
แล้วก็ความรักตอนนี้ก็สุขงอมดีด้วยนะคะ
พี่แจ๊คโครีนของเราไปเจอพี่แอนมาใช่ไหมคะ
ไม่ปล่อยให้เจ้าหญิงแห่งวงการบันเทิงต้องมาเจอกับข่าวแบบนี้
ให้พี่แอนตอบคำถามกับเราหน่อยค่ะ

ก็รับแต่ว่าก็รอเรื่องที่เรารู้สึกชอบชอบอยากเล่นอะไรเงี้ยก็เล่นก็หลายปีแล้ว สี่ห้า ปีแล้วยังไม่ได้เล่นละครเลยอะไรเงี้ยค่ะก็ถ้ามีก็เล่นนะคะก็พี่ติ๊กตอนนี้ไม่ได้เจอเลยอะค่ะแต่ถ้ามีโอกาสได้ทำงานกันอีกก็อยากเล่นกับนางนางน่ารัก

ก็รอลุ้นกันต่อไปนะคะว่างานแสดงจะเป็นยังไง
ส่วนละครงานผู้จัดแน่นอน